วันเสาร์นี้พาครอบครัวลูกหลานไปเที่ยวกันได้นะจ๊ะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะคือหุ่น
ที่ทำขึ้นมาจากฟาง
คุณเคยเห็นกองฟางไหม
คล้าวคุณเคยเห็นไหมตอนคุณขี่ควายน่ะน่ารักนะคะ
นี่ทำขึ้นมาจากฟางจริงนะมีรูปลักษณ์แตกต่างกันออกไป
ไม่ว่าจะเป็นนี่พญานาคมีปลามีลิงมีช้างมีหมีข้างแว่นแล้วก็มีหุ่นคนด้วยนะคะ
เต็มไปหมดเลยอยู่เต็มทุ่งนาบ้านนาอ้อหมู่เจ็ดตำบลนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลย
ที่นี่เลยถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดใหม่ของจังหวัดเลยสร้างขึ้นเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวของเมืองเลยนะคะ หุ่นฟางนี้ถูกจัดขึ้นโดยสำนักงานพัฒนาพื้นที่การท่องเที่ยวอย่างยั่ง ครับ
ที่นี่เขาทำขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนบริหารจัดการกันเองในท้องถิ่นค่ะ
แล้วก็ใช้วัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่นมาสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยนะคะ
แล้วก็ถือว่าเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีเลยในช่วงนี้นะคะ
หุ่นฟางนี้จะอยู่ให้ชมกันเพียงสี่เดือนเท่านั้นนะคุณค่ะ

ใช่ตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเมษายน สองพันห้าร้อย
ตอนกลางคืนจะสวยมากเขาบอกว่าจะมีระบบไฟแสงสีเสียงประดับเพื่อความสวยงามด้วย
คนที่ไปเที่ยวก็สามารถซื้อสินค้าที่ระลึกอาหารข้าวหลามอาหารพื้นบ้านแล้วก็เครื่องดื่มที่ชาวบ้านเนี่ยนำมาขายภายในงานได้อีกด้วยนะคะ
และในวันที่ สิบสาม มกราคมที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นวันเด็กแห่งชาติ
ที่นี่เขาจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการและมีกิจกรรมวันเด็กด้วยนะคะ
สร้างความสนุกสนานรื่นเริงแก่เด็กและผู้ปกครองใครยังไม่รู้จะไปไหนวันเด็กนี้
ไปเลยจังหวัดเลยไปเลยเลย
อย่าเลยแล้วกันที่สำคัญ เอาไปกันได้นะครับ